โค้งสุดท้ายมาถึงทางตรงจะเข้าเส้นชัย
แล้วคุณผู้ชม สิบสี่ พฤษภาคมนี้กับการเลือกตั้ง หกหก นะครับ
ตอนนี้เนี่ยผู้ที่ลงสมัครสอสอเขาก็หาเสียงกับแทบทุกอย่าง
คนแล้ว สุนัขแล้ว เออ
มาถึงกลุ่มคนที่อยู่พบภูมิอื่นแล้วครับ

ครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ
คะแนนเสียงหน่อยนะครับ

เจ็ดครับเขตหนึ่งอุดรครับ

เขาอาจจะเคยมีสิทธิเลือกตั้งเมื่อตอนที่เขามีชีวิตอยู่

อันนี้อาจจะไปเข้าฝันลูกหลานไงหรือเปล่าแล้วบอกให้

และนี่เป็นผู้สมัครสอสอพักไทยพักดีครับ

แล้วก็ประกอบทำเป็นรูปร่า ที่สุสาน มูลนิธิสว่าง เมธาธรรม

บางคนก็มองว่าประหลาดแล้วพี่เอ้ย

เดี๋ยวก่อนเคยได้ยินแต่อะไรนะหัวคะแนนธรรมชาติ อันนี้เหนือธรรมชาติ

ครับโอ้นี่เป็นลักษณะเป็นโครงกระดูกด้วย

แล้วก็หวังให้วิญญาณผู้ตายไปดนจิตดนใจญาติพี่น้อง

เออมาบอกให้อะกาพักนี้นะ

ส่วนผู้สมัครจากพักเพื่อไทยครับจังหวัดปฐุมธานี

นี่ลงเรือมาเลยล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
หาเสียงกับชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำครับ
ทีมงานแต่ละคนเนี่ยทุ่มเทกับการหาเสียงถึงขนาด

โบกป้ายหาเสียงไปด้วยดูแล้วหวาดเสียวแทน
เพราะดูแล้วมันก็เอียงเยอะอยู่ถ้าไปกระจุกอยู่ฝั่งเดียว
ยังไงก็ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยครับ

เดี๋ยวถ้าตกน้ำตกท่าไปเนี่ยสิบสี่ขึ้นมาเนี่ย

เดี๋ยวพี่เองจะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะครับ